สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
เข้าบัญชีนะ ตั้งแต่แรก ก็แม่ก็ไม่รู้ก็รู้อยู่แค่ยอดที่เขาโทรมา เพราะว่าถึงเพราะว่ารู้เขาเป็นคนโทรมาบอกเสียอ้วนเป็นคนโทรมาบอกว่าแม่ผมจะโอนตังค์ให้นะ
พี่อ้วนเขาก็บอกว่าเขาจะชดเชยให้ ที่ ตอนนั้นน้องไม่ได้ทำงานกับอ้วนแล้วน้องไปทำงานที่บาร์อื่น
แล้วก็เสียอ้วนก็ไปรังความบาเนี่ยไม่ให้รับ
เขาก็เลยบอกว่าถ้าพี่อ้วนจะให้ถ้าพี่อ้วนจะโอนให้พ่อกับแม่จริงๆก็คือพี่อ้วน โอนแค่สามแสนพอ
คือชดเชยค่าที่พี่อ้วนไม่ให้หนูที่ไม่ให้ทำงาน
เขาก็เลยบอกก็ได้ยินน้องพูดกับแม่ว่า
พี่อ้วนเขาบอกว่าเขาจะโอนล้านหนึ่งก็เช็คแล้วมันก็เข้าจริง
แม่ก็โทรหลังจากนั้นก็โทรคุยกันกับอ้วน
ก็บอกอ้วนโอนมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะแม่ไม่เอา แม่ขอคืนได้ไหม
ไม่ผมไม่เอาคืนครับผมให้แม่ผมให้แม่ให้น้องด้วยความเคารพ
แม่อยากเอาไปทำอะไรแม่ก็เอาไปเลยไม่ต้องเอามาคืนผม
แสนนึงสองแสนแสนสองเนี่ยแม่ไม่เห็นค่ะ
เพราะว่ายอดที่รู้ก็คือยอดคือเสียอ้วนก็โทรมาแจ้ง
เอานอกนั้นไม่รู้ แม่ไม่มีการตกลงใดๆทั้งสิ้นกับเสี่ยอ้วน
ไม่มีเงินที่เขาโอนมาให้ ไม่มีข้อตกลงใด ๆ ทั้งสิ้น กับเสี่ยอ้วน
คือเขาโอนเข้ามาเขาบอกว่าโอนมาซื้อรถให้น้อง
แล้วไม่มีคำว่าโอนมาหนึ่งล้านคือแลกกับแต่งงานกับน้อง
ไม่มีไม่มีการพูดเรื่องแต่งงานไม่มีการพูดเรื่องมั่น
แล้วไม่มีการสร้างเรือนหอไม่มีค่ะไม่มีตกลงใดทั้งสิ้น
อยู่ใน ในสลิป อยู่ในเฟซอยู่ในอะไรหมด

ปวีนาแล้วก็นี่ครับผม

อยู่ในการควบคุมของตำรวจทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าเสียอ้วนคือคนที่
ต้องการตัวมากที่สุดของคดีนี้ซึ่งก็ได้มาแล้ว
แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนของตำรวจนะคะ
แต่ว่าคดีนี้มันไม่จบตรงที่ว่าระหว่างกลางเรื่อง
มันมีเรื่องการทวงถามว่าสาเหตุที่เสียอ้วน

มันก็ถูกเปิดโดยเงินไม่ว่าจะเป็นหนึ่งล้าน

เงินสี่ล้านซึ่งคุณแม่บอกว่าไม่ใช่
แล้วตัวเลขใหม่ที่สุดวันนี้ที่คุณผู้ชมได้ยินไป
สักครู่นี้คือระหว่างที่เสียอ้วนเดินมาเนี่ยค่ะ

เพราะฉะนั้นตัวเลขที่มากที่สุดตอนนี้ที่ได้ยินจากข่าว
แล้วเพราะเอิญว่าเป็นปากเสียอ้วนเองเนี่ยคือเจ็ดล้านนะคะ
ในขณะที่นักข่าวเวลาไปตามคุณแม่จะยังยืนตัวเลขเดิมอยู่เหมือนเดิม
เอกสารที่ออกมาแล้วอาจจะมีการแชร์กันไปแล้วในข่าวเนี่ย
มันก็เป็นตัวเลขที่ยังไม่ถึงยังไม่เต็ม

คาดว่าตำรวจอยู่ในมือทั้งหมดแล้วเรียบร้อย
แล้วก็สิ่งที่เสียอ้วนเลือกที่จะพูดในแต่ละในแต่ละช็อตของการเดินออกมา
นี้ก็คงจะเป็นกุญแจสำคัญหลายเรื่องนะคะ
แต่เอาตรงเลยนะคุณผู้ชม
คือไม่ว่ามูลเหตุจะเป็นอย่างไร
จะมีการตั้งใจจงใจหลอกลวงหรือไม่ก็ตาม
แต่สิ่งที่เสียอ้วนและพวกทำเนี่ย
ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ
คือก็ยังเข้าข่ายข้อหาที่สูงที่สุดอยู่ตอนนี้ก็คือ
ฆ่าโดยไตรตรองคือร่วมกันฆ่าโดยไตรตรอง
เพราะมีการวางแผนมีการจัดเตรียมตะเตรียม

ถ้าเทียบกันดูในแต่ละคดีที่ผ่านมา
ลักษณะการสู้คดีจะเป็นแบบไหน

ถ้าเรื่องของเงินยังจะเล่นประเด็นเรื่องของเงินอยู่ว่า
ให้เองให้โดยเสน่หาหรือให้โดยแอบตกลงอะไรกันไว้
แล้วไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงเลยผูกใจเจ็บ
โดยแค้นเนี่ยคืออันนี้เป็นคดีที่ต้องแยกออกมาสู้กันหรือเปล่า
จะไม่สามารถเอามาปนกับคดีฆ่าที่สปายกับฟอสเสียชีวิตไปหรือไม่
วันนี้คุยกันนะคะกับรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด

ต้อนรับกลับบ้านค่ะ บ้านไม่ใช่ไทยรัฐนะ ประเทศไทย

กลับไปมาเมื่อวานฮะเมื่อวานตอนตีห้าครึ่ง ค่ะตอนแรกนึกว่าจะได้พบอาจารย์ครั้งแรก
ตอนแรกนึกว่าจะได้พบอาจารย์ครั้งแรกตอนกลับมาน่าจะเป็นเรื่อง๓๐ล้านไม่ใช่
สิ่งที่เสียอ้วนบอกมาสิ่งที่มีคนให้ข่าวทั้งเปิดเผยชื่อจริง
หรือไม่เปิดเผยชื่อจริงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ตำรวจต้องมีเยอะกว่าเราแล้ว เพราะ เขามีแล้ว
คือถ้าออกจากปากเสียอ้วนตำรวจรู้หมดแล้ว
คือคนรู้มากที่สุดผมว่าพบตรนะท่านรู้หมดแล้วล่ะ

แต่ถ้าสมมุติถ้าสมมุติตอนอาจารย์ทางข่าวมันเปลี่ยนค่ะ
คือตอนแรกคือความโหดเยี่ยมของการสังหารสปายกับฟอส
ใช่ไหมคะแล้วก็ไปถลกคดีเก่าของเสียอ้วนนะคะ
แต่ทางข่าวมันเปลี่ยนตรงที่ว่าอ้าวแล้วสาเหตุที่เสียอ้วนฆ่าเนี่ยเพราะอะไร

แล้วมันก็ถูกปล่อยออกมาเรื่อยแม้กระทั่งล่าสุด

คำถามคือดิฉันเข้าใจถูกไหม
คือถ้าจะเล่นเรื่องตัวเลขว่าโอนให้กันแล้วไม่เป็นไปตามข้อตกลงอะไรก็แล้วแต่
แยกกันกับที่ฆ่าเขาใช่ไหม

ยิ่งบอกตัวเลขมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งชัดแจ้ง
อย่างเมื่อกี้ที่คุณจอมขวัญเปิดรายการมา
จะเป็นเรื่องของตัวเงินมีเรื่องของสัญญา
หรือเรื่องของชู้สาวความรักความไคร่
มันยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่ามูลเหตุจูงใจมันมาจากเรื่องเหล่านี้
คือมันเป็นองค์ประกอบของการที่มากระทำความผิด
คดีของประเทศไทยส่วนใหญ่ที่เราสอบสวนกันที่เราทำกัน
โดยปกติเราก็ไม่ค่อยได้สืบว่าสาเหตุของการฆ่าเป็นอย่างไร
ยกเว้นที่เรื่องที่ถ้าท่านพบตรลงไปทำเนี่ยเรา

หนึ่งเรื่องเปรี้ยวสาเหตุที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะเจ็บแค้น
เรื่องแฟนถูกดำเนินคดียาเสพติด
เรื่องที่สองแปดศพที่ภาคใต้เพราะเรื่องที่ดิน
ถามว่าเนี่ยเวลาการสอบสวนคดีใหญ่เนี่ย
เขาก็พยายามจะหาสาเหตุมาเชื่อมโยงให้ได้
ว่ามูลเหตุจูงใจของการฆ่าเป็นอย่างไร
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าแยกกันซะทีเดียวมันก็ไม่ใช่
มันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งข้อหาและโทษ
ถ้าสารท่านตัดสินคดีของเสียอ้วนและทีมไหมคะ?
ข้อหานี้ไม่เปลี่ยนแล้วล่ะ ข้อหานี้ ฆ่าโดยไตร่ตรอง ข้อหานี้เปลี่ยน
โทษก็คือสถานเดียวประหารชีวิต
ทีนี้ถามว่าแล้วแล้วจะอ้างมีเพราะมีในโซเชียลก็บอก

อ้างเจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษชั้นใหญ่อะไรอย่างนี้ได้ไหม
มันมันการบันดาลโทษะต้องเข้าใจว่า
ภาษากฎหมายประชาศาสตร์ต้องเกิดเดี๋ยวนั้นแล้วทำเดี๋ยวนั้น
ไม่ใช่เกิดสี่ปีที่แล้วแล้วมาทำวันนี้
ความแค้นความชิงชังเนี่ยไอ้การล้างแค้นเนี่ย

นั่นกำลังพูดถึงฆ่าโดยไตรตรอง
เวลาจะบอกบันดาลโทษะเนี่ยเวลาแนวแนวการตัดสินของ

นั้นไปยืนด่าด่าด่าด่าด่านั่น

บันดาลโทษะถูกข่มเหงโดยไม่เป็นธรรม มันสามารถจะจะบอกได้เป็นคร่าวๆได้ไหมคะอาจารย์ว่ามันมันควรจะอยู่ภายในห้านาทีสิบนาที
ภายในวันนั้น๒๔ชั่วโมงถึงจะยังเรียกบันดาลโทษะ
อยู่ในช่วงเวลาอยู่ในช่วงเวลามันตอบไม่ได้ห้านาทีสิบนาที
มันมีอยู่คดีนึงไอ้คนเสิร์ฟเนี่ยเด็กเสิร์ฟเนี่ยชอบทำแก้วตกแก้วตกแก้วตก
ใช่ไหมแล้วก็ไปด่าเด็กเสิร์ฟมันยืนอยู่ประมาณสักสิบนาทีมาหันมันก็ชกโครมเข้าไปเลย
ชกเจ้าของร้านนี่ก็คือมันบันดาลโทษะเก็บไว้ไม่ไหว
แต่ว่าระยะเวลาต้องใกล้ชิดพอสมควรไม่ใช่ด่ากันตอนเช้าตอนเย็นลุกขึ้นไปยิงเขา
ถ้าอย่างนี้ถ้าด่าตอนเช้าโกรธมากเลยมันมันคือคือไอ้บันดาลโทสะเนี่ยภัยอันตรายนั้นมันมันก็หมดไปแล้ว
ถูกข่มเหงการถูกข่มเหงนั้นมันหมดไปแล้วถูกด่าตอนเช้าแล้วตอนเย็นไปชักปืนไปดักยิงเขา
ไอ้นี่มันกลายเป็นวางแผนฆ่าแล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องบันดาลโทษะตัดทิ้งเลย แต่ทีนี้ที่อาจารย์บอกว่าเจ็บแค้นเคืองโกรธกันเนี่ย ตัดทิ้งได้เลย
คือเจ็บแค้นเวลามันสะสมได้นี่คะอาจารย์
ใช่ มันสะสมได้ใช่แต่แต่มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของการบันดาลโทสะแล้วไง
อ่างั้นดิฉันตัดบันดาลโทษะทิ้งก่อนทีนี้ความเจ็บแค้นสาเหตุที่เสียอ้วน
ถึงกับวางแผนวางคนวางรถวางอาวุธเอาไว้ว่าจะเอามาทำอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ความเจ็บแค้นตรงนี้เนี่ยถ้าสืบกันในศาลมีผลต่อคดียังไงคะ
ก็มีผลต่อคดีว่าชัดเจนของการไตรตรองไว้ก่อนอย่างรอบครอบ
ส่งคนเข้าไปตามสนิทชิดเชื้อส่งคนเข้าไปตามสังเกตการรับข้อรายงานจนมา
แล้วก็ขึ้นขึ้นเครื่องมาจากภูเก็ตมามีการเช่ารถแล้วไปดักดู
แล้วมีคนส่งสัญญาณมันยิ่งชัดเจนว่าเป็นการไตรตรอง
แต่ทีนี้ถ้าสืบกันแล้วคือดูแล้วดูแล้วเสียอ้วนคงพูดละเอียดกว่านี้
ตอนที่ตำรวจสอบและเมื่อขึ้นศาลคงเล่าละเอียดกว่านี้
และหลักฐานที่เขาบอกว่ามีทั้งหมดเนี่ยนะคะ
อาจารย์คือเอางี้ในมุมของเสียอ้วนและทีมเนี่ยเขาต้องสืบให้สารเห็นว่าอะไรคะ
เขาถูกกระทำมีมูลเหตุที่ทำให้แค้นเหรอคะ
คือเป็นการให้การประกอบคำรับสารภาพว่าที่กระทำไป
เพราะมีมูลเหตุจูงใจอย่างนี้
แต่แน่นอนข้อหาฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
มาตราสองร้อยแปดสิบเก้า กฎหมายวางโทษไว้ขั้นสุดขั้นเดียวคือประหารชีวิต
เมื่อรับสารภาพก็เป็นเหตุบรรเทาโทษตามมาตราเจ็ดสิบแปด
แล้วให้การในรายละเอียดว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนั้น
พร้อมกับแสดงเหตุที่ว่าทำไมต้องทำ
อย่างมากก็ลดโทษลงมากึ่งหนึ่งก็เหลือตลอดชีวิต
อาจารย์เวลาที่ เวลาที่เสียอ้วนเขาจะอธิบายเนี่ยนะ

คนที่เป็นทนายฝั่งเสียอ้วนเนี่ยต้องพยายามทำอะไร
เพื่อให้ลูกความของตัวเองโดนเบาสุด
ก็เนี่ยคือแค่นี้ทำได้แค่นี้เพราะเพราะมันไม่มันไม่เหมือน

ฆ่าคนตายปกติสองแปดแปดนั้นโทษจำคุกไม่เกินยี่สิบปี
จำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต
ถ้าถ้ามันเป็นข้อหาฆ่าคนตายโดยธรรมดาธรรมดานะไม่นับไตรตรองนะ
แต่ว่าศาลก็ไม่สามารถจะลดลงมากกว่าตรงนี้ได้
คุณผู้ชมค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวเราจะค่อยลองสลับเสียงของแต่ละเสียง
ที่เคยมีอยู่ในข่าวให้อาจารย์ฟังร่วมกันนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เสียงของเสียอ้วนอาจจะฟังแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่
แต่ตัวเลขเจ็ดล้านมีในการพูดแน่ให้ฟังอีกรอบ
เสียอ้วนตัดสินใจพูดแต่ละท่อนแต่ละท่อนเนี่ยมันมันเข้าเป้าหมดเลยนะอาจารย์
คือเข้าเป้าหมดเลยเหมือนกับรู้ว่าพยายามจะบอกว่าคดีนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
แล้วทางฝั่งตัวเองเหตุใดจึงลงมือ
อันนี้ถึงเป็นที่มาว่าเหมือนเขาจะรู้ไหมว่ามันสามารถเปลี่ยนอะไรได้ในการสู้คดีหรือเปล่า

ค่ะ เสียใจเสียใจครับ เสียใจที่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ เงินเจ็ดล้านมีการโอนจริงครับ
อยู่ใน ในสลิป อยู่ในเฟซอยู่ในอะไรหมด โอนให้ใครครับ โอนให้พ่อน้องครับ ปวีนาแล้วก็นี่ อ๋อล็อก ครับผม เขาชีจันทร์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ครับยิงปืนสามกระบอกไม่ลั่น
อาจารย์อันนี้ต้องพิสูจน์ให้ได้ด้วยไหมทางฝั่งเสียอ้วนถ้าจะสู้ต้องพิสูจน์ให้ได้ไหมว่า
ที่ให้ผมไม่ได้ให้โดยเสน่หาแต่ผมให้เพราะมีข้อตกลง
นี่น่าสนใจตรงนี้ที่น่าสนใจอ้นเขาไม่พูดต่อเห็นไหมเขาไม่พูดต่อ
ทีนี้ทีนี้เวลานั้นเนี่ยพอจะสู้คดีกันอะไรกันเนี่ยมันก็เป็นส่วนประกอบนะผมว่า
มานั่งดูเพื่อเพื่อสนับสนุนเพื่อเอามาเนี่ยเพื่อสนับสนุน
อย่างสนับสนุนสาเหตุของการลงมือกระทำต้องเอามาแน่นอน
ส่วนคุณอ้วนจะไปใช้ประโยชน์ในทางว่าได้โอนจริงขอให้สารลดโทษมันก็ลดได้แค่นั้นแหละ

คือถ้าใช้ใช้ลดโทษได้จริงใช้ลดโทษได้จริงถ้าสืบให้สารเห็นได้

อาจารย์มันต้องมันต้องไปดูอีกไหมคะว่าที่เขารับสารภาพคือเขารับสารภาพ
เพราะจำนวนต่อหลักฐานอีกหรือเปล่าที่อาจารย์เคยสอนไว้

เรามานั่งดูเนี่ยเขาที่สุดเขาก็ถูกจับเขาก็บอกว่าทางตันนะ
เขาเลือกทางนี้แล้วก็จบแล้วอันที่หนึ่ง
อันที่สองเราจะเห็นว่า ปกติต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าคำให้การรับสารภาพของผู้ต้องหาเนี่ยปกตินะศาลไม่รับฟัง
ต้องมีพยานอื่นประกอบสนับสนุนว่าคำรับสารภาพเหล่านั้นรับโดยความสมัครใจรับโดยความเป็นจริงโดยเฉพาะโทษที่มีโทษประหารชีวิตเนี่ยการรับเนี่ยต้องรับต่อหน้าทนายความเขาต้องมีทนายความ อื
ทนายความนี่อาจจะไม่ได้จ้างเองถ้าไม่ได้จ้างเองสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องจัดหาให้เขา
ว่าคือป้องกันว่าตำรวจไปขู่ให้รับเขาจะต้องมีทนายเวลาบันทึกคำให้การต้องมีทนายความอันที่หนึ่งอันที่สองเราจะเห็นว่าการมันมีภาพประกอบแล้วเขารับตรงกับภาพที่ประกอบไว้แล้วผู้ต้องหาทุกคนก็ให้การสอดคล้องต้องกันเชื่อมโยงอย่างน่ามีมีเหตุผล แล้วอ่า การหลบหนีเอารถไปทิ้งไว้ มันมันเป็นไปตามสเต็ปตรงหมดตรงนี้ถ้าถามถึงว่า
คดีนะในในฐานะที่เป็นนักกฎหมายเป็นครูบาอาจารย์เคยว่าความรูปคดีเนี่ยไม่ได้ห่วงเลย ไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยพบตรท่านก็ทำไว้ครบใช่ไหมเพียงแต่หาหลักฐานที่มันจะสนับสนุนให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มี อาจารย์ครับเอ่อต้องถึงกับบอกให้ชัดเลยไหมว่า เนี่ยผิดสัญญากันอ่าเนี่ยผิดสัญญากัน

คือแต่เอาล่ะดิฉันเข้าใจว่านะคะคือคนที่ชมข่าวนี้ย่อมย่อมจะรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วแต่ว่าในฐานะคนถามเวลาเวลาถามคุณแม่ของสปายเองมันมันกระอักกระอ่วนที่จะถามเหมือนกัน แม้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง ของคดีแต่คือถึงที่สุดคือคือเขาก็เสียลูกไปแล้วนะคะ แต่ ถ้ามันเข้ามาอยู่แล้วมันมีผลต่อคดีเดี๋ยวเครับ ครับ ครับใช่ ราจะกลับมาย้อนฟังสิ่งที่คุณแม่เล่า

แม่ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่สองแม่ก็เลยเอาลอตเตอรี่ไปขึ้น แล้วก็ไปเปิดบัญชีที่ธนาคารไว้
ทุกสาขาที่ไม่ได้เสีย ที่ไม่ได้เสียค่าธรรมเนียม
ทางธนาคารก็เลยแจ้งแม่ก็เลยเปิดบัญชีนี้ไว้
แล้วก็พ่อกับแม่ก็ถือสมุดธนาคารคือว่าก็เราซื้อสมุดธนาคารเนี่ย
เราสามารถไปเบิกได้ใช่ไหมอ่าเพราะว่าน้องอะไปเบิกไม่ได้
แม่ไปตลาดอย่างเงี้ยไปตรงที่ไม่มีธนาคารถ้าน้องฉุกเฉินมา
จะเอาเงินไปเข้าบัญชีให้น้องได้ยังไงใช่ไหม
ดังนั้นแม่ก็เลยแบบตัดสินใจว่าเออคือเปิดบัญชีนี้ ให้น้องไปน้องจะสะดวกมากกว่า
เวลาไปขายของตลาดเนี่ย ไม่มีไม่มีอยู่ในหมู่บ้านนะอยู่ไปตามป่าตามอะไรก็มีอะ
ไม่ต้องรอให้พ่อกับแม่ไปโอนให้ งั้นแม่ก็เลยตัดสินใจทำอย่างนี้
เดือนนึงถ้าน้องได้เยอะน้องก็โอนให้เยอะ
ถ้าเดือนไหนได้น้อยน้องก็โอนน้อยอย่างน้อยก็คือไม่ขาดสองหมื่น ถ้าเดือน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
เพราะว่าไม่มีใครโทรมาบอก ถ้าถ้าเขาโทรมาบอกแม่ก็คงจะทราบ
แต่ที่ยอดหนึ่งล้านก็คือเสียอ้วนเขาเป็นคนโทรมาบอกเอง
แล้วชื่อบัญชีเนี่ยค่ะเป็นชื่อของของใครคะ
ชื่อบัญชีของธนชาติเป็นของพ่อ แต่ ที่แม่ดูในข่าวนะ มีของกสิกรน่ะ
ไม่ไม่ในบ้านนี้ไม่มีคนเปิดบัญชีกสิกร
แม่ ฝากบอกด้วยนะว่า แม่ไม่มีการตกลงใดๆทั้งสิ้นกับเสี่ยอ้วน
ไม่มีเงินที่เขาโอนมาให้ ไม่มีข้อตกลงใดๆทั้งสิ้นกับเสี่ยอ้วน
คือเขาโอนเข้ามาเขาบอกว่าโอนมาซื้อรถให้น้อง
แล้วไม่มีคำว่าโอนมาหนึ่งล้านคือแลกกับแต่งงานกับน้อง ไม่มี
ไม่มีประโยคสนทนา ใช่ไม่มีประโยชน์สนทนาใดทั้งสิ้น
คือเงินที่โอนมาคือซื้อรถให้น้อง
ไม่ได้มีการพูดเรื่อง ไม่มีการพูดเรื่องแต่งงาน
ไม่มีการพูดเรื่องมั่นแล้วไม่มีการสร้างเรือนหอ
ไม่มีค่ะไม่มีตกลงใดทั้งสิ้น
แต่ว่าในกรณีที่คุณแม่ก็ยืนยันในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะอาจารย์
ถ้าเสียอ้วนจะใช้ประเด็นประเด็นนี้เนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าคดีหลักเนี่ยคงไม่ได้ลดอะไรมาก

คือต้องแยกมาเหมือนตัวเองฟ้องกลับเขาเพื่อเอาทรัพย์คืนใช่ไหมคะ?
อืมวันนี้แต่ว่าว่าถ้าถ้าฟังฟังคุณแม่ของ พูดเนี่ยนะ
ผมยังจริงแล้วเรื่องนี้มันไม่ได้ยากหรอก
มันแค่หนึ่งล้านหรือแค่เจ็ดล้านอย่างที่อ้วนก็พูด
อันนี้อันที่หนึ่งนะอันที่สองมันก็มีประเด็นที่เรามานั่งศึกษากัน
เราบอกว่าวิเคราะห์กันดูว่าเงินที่ให้ไม่ว่าจะหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านมีคำตอบแล้วว่าให้เพื่อซื้อรถ
และเจ็ดล้านที่อ้วนเขาเพิ่งพูดเนี่ยเราไม่รู้ก็ให้ค่าอะไร
แต่ว่ามันมีประเด็นอีกอันหนึ่งก็ไปกสิกร

มันอาจจะไม่ใช่บัญชีของแม่ไม่ใช่บัญชีของพ่อ

สมมุติว่ามีการโอนเงินเจ็ดล้าน
ล้านซื้อรถอะไรอย่างอื่นเอาไว้ใช้ไว้จ่าย
ตรงนี้เราถามว่าจะเอาคืนได้ไหม
ถ้าฟังในแง่ว่าเป็นการให้โดยเสน่หาก่อน
ให้เพราะอยากให้ให้เพราะฉันรักเธอ
ให้เพราะฉันชอบเธอทุ่มทุกอย่างให้กับเธอ

ถ้าจะเอาคืนต้องมีเหตุของการประพฤติเนรคุณ
ในภาษากฎหมายเนรคุณแปลว่าอะไร
ผู้รับให้นะครับตำหนิติเตียนด่าทอ

ประการที่สองผู้รับเนี่ยผู้รับเนี่ย
ปฏิเสธการให้ความช่วยเหลือ

สมมุติถ้าเสียอ้วนจนและไม่มีจะกิน
แล้วไปขอแล้วไม่ให้

เพราะไม่ให้สิ่งของที่จำเป็น

เขาเคยไปตำหนิติเตียนหรือไปด่าทอเสียอ้วนไหม

แล้วถ้ายืนยันว่าเป็นการให้โดยเสน่หา

เราก็ไม่รู้ว่าไอ้รูปเงินที่เปลี่ยนไป

เพราะฉะนั้นอาจจะเรียกคืนไม่ได้
อันนั้นในกรณีเสน่หา ให้โดยเสน่หา

เกิดพิสูจน์ได้ไม่ได้แค่มีสลิปเท่านั้น

ถ้ามาแนวนี้ล่ะคะ ข้อตกลง
ข้อตกลงการให้โดยมีข้อตกลง

ก็เรียกคืนได้

เหมือนกับความเสียหายของการผิดข้อตกลง

แต่ถ้าเรียกคืนเพราะมีข้อตกลง
แล้วคุณเอาเงินไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น

เขาก็ยึดทรัพย์สินอื่นมาชำระหนี้ได้

เหมือนกับเรียกค่าเสียหายใช่ไหมแต่เหมือนเป็นลักษณะค่าเสียหายคือไม่เกี่ยวว่าจะต้องแบบเอาก้อนนั้นไปทำอะไร คือผมเสียหายคุณต้องหามาให้ผม ไม่ไม่เกี่ยว
เหรอคะเป็นลักษณะอย่างนั้นอาจารย์

กู้ยืมต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้กู้เป็นสำคัญ
กฎหมายไม่ได้บังคับว่าข้อตกลงนี้จะตกลง

ถ้าตกลงเรื่องของการจะอยู่กินร่วมกัน

แล้วจะพิสูจน์ได้ยังไงอย่าโทษนะคะ
คือทางฝั่งเสียอ้วนก็อาจจะอ้างลอยก็ได้อะ

ถ้าโอนไปหลายครั้งเนี่ย
มันไม่น่าจะเป็นการผ่อนส่งมั้งถ้าจะอยู่ร่วมกัน
น้องอยู่กับพี่นะเอาไปเลยเจ็ดล้าน

แต่ถ้าทยอยส่งทยอยส่งทยอยส่ง
มันไม่มีหรอกครับจะมาตกลงอยู่ร่วมกันและทยอยส่ง

คือถ้าเขาตกลงกันจริงนะถ้าเขา

น้องเขาถอยออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่กี่เดือน
ช่วงปีนี้ช่วงเดือนเมษายน
แต่ทีนี้กำลังจะบอกอาจารย์ว่าขอแทรกอาจารย์อย่างนี้นะคะ

มันเกิดขึ้นจริงแท้ประการใดที่หลัก

แต่ว่ามันก็เริ่มมีข่าวที่คนออกมาพูด

คนที่คนที่ภูเก็ตเขาก็รู้ว่าสองคนนี้มีความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ
หรือแม้แต่คนแถวนั้นเขาก็รู้ว่าแม่เนี่ยพูดกับลูกยังไง

คือถ้าไม่เห็นตัวผู้พูดเนี่ย
มันก็ต้องใช้คำว่าคือก็กล่าวอ้างมาแบบนี้
แต่มีคนหนึ่งที่เพิ่งจะมาพูดกับเราเมื่อวานนี้คือไอซ์นะคะ
แต่ว่าไอซ์ก็ไม่ได้พูดชัดเจนเพราะว่าเขาก็

เดี๋ยวลองฟังไอซ์อีกครั้งหนึ่งว่าคือ
เรื่องเงินเนี่ยไอซ์รู้แค่ไหนสปายเล่าไหมนะคะ
รู้เรื่องแม่คุยกับสปายไหมสปายคุยกับแม่อย่างไรบ้าง

ตอนที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะคะ
ตอนแรกคือคนก็คือค่อยไต่เรื่องเข้าไปก็
เรื่องชู้สาวหรือใดก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ย
ระหว่างกลางทางเนอะอาจารย์

คือมันเป็นคำถามกลับไปที่ครอบครัวสปาย
จริงไอซ์พอจะรู้ความสัมพันธ์ทางการเงิน
ของเสียอ้วนกับครอบครัวสปายหรือกับตัวสปายอยู่แล้วไหม
ว่ามันมีมูลเหตุอะ

เพราะว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรนี่ก็ไม่เคยถามค่ะ
คิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องอยู่แล้ว ค่ะ อืม
ก็คิดแต่ว่าก็เห็นแต่ที่น้องทำงานได้
แล้วก็น้องเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแค่นั้นนะคะ

แต่เขาก็เคยพูดกับพูดกับตัวหนูนะคะว่า
เพราะว่าสปายบอกว่าหนูเป็นพี่สาวแท้ใช่ไหมคะ

ผมจะไม่ให้น้องน้อยหน้าใคร อืม

เขาบอกว่าเขาจะฝากเงินให้เงินฝากเนี่ยต่างหากปีละสามล้าน
แล้วเขาก็จะแต่งเท่าไหร่ก็เรียกมาให้ไปคุยกับพ่อกับแม่
ว่าพ่อกับแม่เนี่ยจะเรียกสินสอดเท่าไหร่เขาจะไปแต่ง
ไอซ์ว่าสปายรู้ไหมแต่ละครั้งที่มีการโอนเงินไปหาแม่
หนูว่าบางครั้งเขาก็อาจจะรู้แต่บางครั้งเขาอาจจะไม่รู้
อะไรประมาณนี้เพราะว่ามันมีหลายครั้งตอนนั้นคือยังไม่ทราบว่าเขาโอนแล้วนะคะ
เขาก็พูดว่าผมเนี่ยให้ได้ทุกอย่างนะพี่ ผมรักน้อง ผมรักจริง
ไม่ว่าจะเรียกสินสอดมาเท่าไหร่ผมก็ให้
มันต้องมีอะไรแล้วอะใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าจีบไม่ติดหรืออะไรแล้วนะคือมันมีปมอะไรไหมอะ
ไอซ์พอจะทราบไหมคะว่าปมอะไร ข้อเขาคุยบอกว่าคุยเรื่องเงินนะคะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มาก็เอาเงินไปคืนเขาอะไรประมาณนี้
อาจารย์คือแต่แน่นอนตำรวจต้องรู้มากกว่าเรา
ครับ ต้องต้อง ระมัดระวังอืมอืมอึดอัดกว่าอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าสืบค่อยๆไต่ไป
อันนี้นี่คือที่ไอซ์รู้แล้วเท่านี้นะแต่คนอื่นที่ตำรวจจะเรียกสอบอีกเนี่ย
ครับมันมันก็กำลังจะเป็นการมองได้ว่าเป็นการให้โดยมีข้อตกลงอะไรบางอย่าง
แต่ถ้าแต่ถ้าคุณแม่และคุณพ่อของสปายยังยัน ไม่มีไม่เคยคุยกันแบบนี้ล่ะอาจารย์
ช่วงระยะเวลาของการพูดคุยเคยคุยกันทางโทรศัพท์เมื่อไหร่ยังไงนะครับ
แล้วถึงที่พี่ถามเมื่อกี้บอกสปายเขาออกมาเมื่อไหร่ ออกมาก่อนที่จะได้เงิน
หรือออกมาหลังจากที่ ไม่คือเขาโอนเงินกันเสร็จแล้วแล้วต่อมาสปายออก ประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองสปายออกมาแล้วอ้วนก็ยังโอนเงินให้มันมีความหมายที่แตกต่างกันนะ
คือเคยให้คนไปถามหาในพื้นที่ด้วย ให้เสียอ้วนนะให้คนไปถามหาเหมือนอาจจะขอไปคุยเรื่องเงินหรืออะไรไม่ทราบ
แต่ว่าส่งคนไปไม่ได้หมายถึงคนที่มาเป็นนกต่อนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
อาจารย์กลับอีก ต่อให้มีการเรียกทรัพย์สินกันคืนอีกคดีหนึ่งนะคะถ้าเสียอ้วนจะเรียกคืน
แต่ในทางกลับกันอีกคือแม่เขาเสียลูกแล้วครอบครัวฟอสก็เสียลูกคำถามคือเขาก็ย่อมจะเรียกค่าเสียหายได้อีกด้วยไหม
และพฤติการของเสียอ้วนที่แม่พูดพยายามจะลวนลามน้องนะคะทำร้ายน้อง
คือมันมีข่าวว่าเสียอ้วนทำร้ายสปาย
อ้วนเวลาทำร้ายสปายมันมาจากสาเหตุอะไรคะ

ครั้งที่เห็นนะคะ

เขาก็จะกระชากน้องมาแบบไม่ต้องไปแล้วนั่งอยู่ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย
ไปทำไม ดูนี่เปลืองตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ

กระชากแขนหรือโทษนะคะกระชากผม
บางทีก็กระชากผมบางทีก็กระชากแขน

ไม่มีค่ะช่วงแรก
มีเคยเอาอาวุธมาขู่มาทำอะไรไหม
ตอนแรกไม่มีอาวุธหรอกค่ะก็ก็แค่เขาก็ออกมาให้ดูว่าเนี่ย
เนี่ยถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้นะใครก็ไม่ได้เหมือนกัน
เขาก็จะควักปืนที่เขาพกไปทุกวันนะคะ
เขาก็จะเอามาตั้งแล้วเอาลูกปืนมาเรียงอะไรของเขาไป
พวกหนูก็กลัวเหมือนกัน
ไอซ์ตอนที่สปายโดนทำร้าย แม่พ่อครอบครัวสปายรู้ไหมว่าเสียอ้วนทำร้ายสปาย
ก็น่าจะรู้นะคะเพราะว่าถ่ายรูปแล้วก็ให้น้องส่งไลน์มาบอกแม่เขาให้ไปแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวนะมันมากมายขนาดไหนถึงถ่ายรูป
นี่ก็เขียวหมดอะค่ะเป็นรอยบีบ
รอยบีบรอยขวนรอย คือให้ดูตั้งแต่ครั้งแรกที่เสียอ้วนทำร้ายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ให้ให้หนูเนี่ยให้ฟอร์สถ่ายรูปแล้วก็บอกว่า
ก็วันที่ไปดูบ้านเขาน้องเขาเดินเข้าไปในห้องนอน

พอหนูดูเสร็จแล้วหนูก็เดินออกมาไงค่ะ

เสียงเขาเรียกหนูตั้งนานแล้วแต่เหมือนห้องมันเก็บเสียงมันเป็นแบบเอ๊ะใช่หรือเปล่า
เหมือนมีคนเรียกหนูก็เลยแบบเอียงหูฟังอย่างนี้อ๋อเขาเรียกจริงนี่หนูก็เลยวิ่งขึ้นมา
หนูก็มาฟังแป๊บสักพักเขาบอกพี่พี่พี่ไอ้พี่ไอ้ช่วยหน่อย
เขาบอกว่าเสียอ้วนจะยิงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาจะยิงจริงนะเขาจะยิงหนูอะไรเงี้ย อืมอืม
ด้วยความที่เป็นพี่นะคะก็ตกใจใช่ไหมคะก็บอกว่าก็ไปเคาะห้องใหญ่เลยค่ะ
บอกพี่ พี่มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะน้องมันยังเด็ก พี่ พี่อย่าตะโกนเดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาจะตกใจเขาจะตื่น อืม
ก็เลยว่าเนี่ยถ้าไม่เปิดนะเดี๋ยวพี่จะไปแจ้งตำรวจแต่จริงโทรศัพท์แบตมันหมดแล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์แบตไม่หมดวันนั้นก็คงจะแจ้งตำรวจจริง
เนี่ยค่ะอาจารย์คือถ้ามันมีประวัติการทำร้ายมาอย่างนี้เรื่อยหรือแม้กระทั่งถ้าสมมุติเราเชื่อในสิ่งที่แม่สปายเล่าทั้งหมดเนี่ยนะคะ
มันก็หักล้างกันอยู่ดีต่อให้มันมีเรื่องเงินมาหรือว่าไม่หักล้างต้องแยกกัน
มันก็แยกกันไปถ้าเรื่องเงินจะไปฟ้องก็ว่ากันไปแต่ว่าแต่ว่า พฤติการอย่างนี้มันมันค่อนข้างชัดนะว่าฉันไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้พฤติการแบบนี้
อันนี้คือประเด็นสำคัญเลยที่พูดอย่างนี้คือเรื่องสำคัญมากว่ามันก็ชี้ชัดลงไป
มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานที่สนับสนุนโอเคเรื่องคดีก็จบ
ตรงนี้มันก็ชัดเจนนะผมว่าชัดเจนชัดเจนทีเดียวเพียงแต่ว่าเราไม่รู้เรื่องจริง
ว่าเขาเอาพูดกันแบบชาวบ้านเลยนะเขามีอะไรกันหรือเปล่า
หรือตกลงอะไรกันไว้คือเอางี้ค่ะในรายละเอียดเวลามันออกสื่อ
คนที่จะแสดงตัวในการพูดแบบเปิดหน้ามันค่อนข้างลำบากใจ
ถ้าถามว่าเรารู้อย่างอื่นไหมที่มันไม่เป็นข่าวคนที่บอกที่รับมีมี
แต่ถ้าจะให้มานั่งเล่าแบบมันก็ลำบากใจกับคดีนี้
จริงเราก็ไม่ได้มานั่งนินทาเขานะแล้วประการที่สองเราก็ไม่ได้ว่าผู้ตายเป็นยังไงอะไรยังไง
แต่ผมกำลังนั่งนึกอยู่เนี่ยเรากำลังจะบอกกับสังคมว่า รักใครมากเกินไปหรือเปล่า
มันมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นบทเรียนของสังคมว่าถ้าถ้าเป็นแบบนี้น่ากลัว
อาจารย์คือตอนนี้ถ้าสมมุติเราเอาตัวคดีเป็นหลักเนี่ยนะคะคือสิ่งที่มันกลับกลายมาเป็นข่าวตอนนี้คือสาเหตุของคดี
สาเหตุของการเกิดคดีแต่เรื่องการดำเนินคดีไม่มีอะไร ไม่มีอะไรลำบาก ไม่ไม่กระทบ
ก็มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งเขาต้องพยายามหามูลเหตุจูงใจไว้เป็นตัวอย่าง
ถ้ามีคดีเกิดขึ้นในธรรมนองนี้ก็จะได้ศึกษาข้อเท็จจริงอย่างนี้ต่อไป
คือ มูลเหตุเนี่ยมันมีเรื่องเล่าเยอะเลยเยอะเลยเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสปายกับเสี่ยอ้วนนะคะ
เสียอ้วนกับครอบครัวสปายความเข้าใจของเสียอ้วนต่อฟอสอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะคะ
คือมันมีเต็มไปหมดเลยแล้วก็มันก็มีข้อมูลอีกชุดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินก็เต็มไปหมดเลย
คือ ทุกเรื่องเป็นมูลเหตุได้หมด ถูกไหมเพราะฟอสเนี่ยไม่ควรจะโดน
แต่ทำไมต้องโดน เข้าใจอะไรผิดกับฟอสหรือเปล่า เพราะฟอสถึงจะเคยมีความ อืม อ่า
รู้สึกว่าตุ้งติ้งตุ้งติ้งแต่มาอยู่กันตรงนี้เขาอาจจะคิดอีกอย่างหนึ่ง ใช่ไหมเงินก็ใช่เรื่องหึงหวงก็ใช่
ใครได้ไปก็ไม่มีใครทางจะได้มันมันครบถ้วนในในมูลเหตุจูงใจเนี่ย
ถ้าวันนี้ถ้าวิเคราะห์ในลักษณะคดี วิเคราะห์นะทุกสาเหตุเป็นเหตุแห่งการกระทำความผิด
แต่ในการดำเนินคดีคือถ้าถามว่าเสียอ้วนจะหลุดไหม
เออจ่ายเงินจ่ายทองก็คือคือเราไม่รู้หรอกนะบางทีว่าที่บอกว่าไปทะเลาะกับคนไอติมแล้วยิงคนขายไอติมเนี่ยนะ
มันอาจจะเป็นเรื่องของการป้องกันตัวละหนึ่งนะ
การต่อสู้คดีหรือการ

สองล้านนี่จ่ายให้ญาติคนตายหรือเปล่า
หรือมีบางส่วนจ่ายให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไหม

แต่ว่าถ้าสักสองล้านเนี่ยผมว่าน่าจะ
เคลียร์กับญาติคนตายมากกว่าอย่างอื่น
เพื่อให้ญาติคนตายเนี่ยไม่ติดใจเอาความ

ไม่ต้องห่วงเรื่องการเข้าสู่กระบวนการ

ผู้กระทำย่อมรับผลของการกระทำ

ส่วนที่เขาจะรักษาสิทธิ์เรื่องของทรัพย์สินเงินทอง

เขาก็จะใช้สิทธิ์ในการเรียกร้องไป
หรือแม้กระทั่งการพิสูจน์ของฟอสเอง
ฟอสเองหรือแม้กระทั่งครอบครัวสปายเอง
ในมุมที่เสียลูกทั้งคู่เนี่ยนะคะ
ก็ย่อมจะยังมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าเสียหายได้

จริงอยากจะบอกประชาชนทุกคนนะครับ
ถ้าท่านเกิดความเสียหายแบบคล้ายอย่างนี้นะ
หรือถูกลักทรัพย์ถูกทำร้ายถูกตบตีถูกอะไรทั้งหลายเนี่ย

ถ้าพยานหลักฐานพอฟ้องในคดีอาญา
พออายการยื่นฟ้องปั๊บ
ให้ไปยื่นคำร้องต่อสารเลย

นะว่าค่าโปรงศพเท่าไหร่ค่าขาดประโยชน์เท่าไหร่

อันนี้แนะนำญาติทั้งสองทั้งสองคนที่เสียชีวิตนะ
ไปยื่นในคดีอาญาเวลาอายการเขายื่นฟ้อง

ท่านไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม

ลูกเราเสียเราจะไปเอาค่าเสียหาย
เรายังต้องเอาเงินไปวางศาล

เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์นี้ด้วยนะคะอาจารย์ค่ะจริงเวลาหมดแล้ว
ขอติดปลายนวมนิดเดียวเพราะมีคนถามมาเยอะนะคะ

ล้านเดี๋ยวเราคงได้พบกันแน่นะคะ
คดีเสือดำ อาจารย์ทำไม เงียบกริบ อย่างนี้เออมีอันนี้คน ก็ถาม เยอะ

ฝากด้วย เอาไปดูใช่ไหมโอเคเดี๋ยวดูมาตอบให้

รวมถึงคดีนักเรียนเตรียมทหารน้องเมย์
อันนี้พ่อแม่เขาก็มาเป็นระยะนะ

น้องโป้งน้องเปรี้ยวคนพิการเอาหมดเลยทุกเรื่องอะ

ระหว่างที่เสียอ้วนยังคงเป็นข่าว